ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าโอ้โหมันเศร้าเหลือเกิน
ใช่ค่ะ นะฮะที่จังหวัดตากนะครับวันนี้ก็มีคุณย่านะฮะ
พาหลานชายวัยสองขวบกว่านะครับสองขวบสี่เดือน
ไปรอรับพ่อพ่อเนี่ยพ้นโทษออกจากเรือนจำวันนี้ตอนเที่ยงครึ่ง
ได้รับพระราชทานอภัยโทษนะครับก็พ้นโทษออกมา
กำลังรออยู่เนี่ยรถกระบะถอยมาทับหลานจนเสียชีวิต
พ่อออกมาเจอสภาพลูกคือลูกเสียชีวิตฮะ

ลูกลุงอะ ฮะ แล้วเป็นลูกลุงลุงเป็นยังไงพวกเรา ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันเป็นอุบัติเหตุเนาะค่อยๆคุยค่อยๆคุยเขาไม่ได้รู้นะใช่ไหม เออ จะลุกไอ้ไปคิด โตแล้ว ตอนนี้มันแก้แก้ไขเรื่องการใจเย็นเนาะเดี๋ยวมันจะอารมณ์ชั่ววูบหรืออะไรเงี้ย ขอรับความเป็นยังไง เกิดมาแค่นี้ว่า เออ
นี่คือพ่อกับย่าของเด็กชายวัยสองขวบสี่เดือนนะฮะ

นี่คือศพของน้องนะฮะแล้วก็เจ้าของรถกระบะนะฮะ
น้องที่เสียชีวิตเนี่ยเด็กชายธนวัฒน์นะครับท่านผู้ชมครับ
ถูกรถกระบะถอยมาเหยียบนะฮะที่พื้นปูนที่เป็นลานจอดรถนะครับ
กระโหลกศีรษะแตกนะครับ เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงครึ่งนะฮะ
สพเมืองตากได้รับแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบนะครับ
ลานจอดรถหน้าอาคารพาณิชย์อยู่ตรงข้ามเรือนจำกลางจังหวัดตากนะฮะ
วันนี้คนขับรถกระบะบอกว่ามาจากอุตรดิษฐ์
ก็ขับรถกระบะมามารับลูกชายเพิ่งพ้นโทษเหมือนกัน
ออกจากเรือนจำกลางจังหวัดตาก กำลังขยับเลี้ยวรถออกจากลานจอดรถ
ถอยรถนะฮะเพื่อจะตั้งลำก็ตีวงรถเลี้ยวนะ
จะออกไปตามทางไม่ทันสังเกตว่ามีเด็กนั่งอยู่แถวนั้น
ล้อรถหน้าซ้ายเนี่ย เหยียบทับร่างเด็กแล้วเข้ากระโหลกศีรษะเลยฮะ
ตอนได้ยินเนี่ยได้ยินเสียงแบบปลึกอืม
ผิดสังเกตนึกว่ารถเนี่ยตกหลุมตกท่อ เร่งเครื่องต่อ ค่ะ
จนกระทั่งมีญาติของเด็กเนี่ยตะโกนบอกว่ารถทับเด็กรถทับเด็ก
จอดรถลงมาดูอ้าวเด็กเสียชีวิตแล้ว
ไม่เห็นครับ แล้วเราจะเลี้ยวรถพอดีอย่างนั้นเหรอ
ผมจะเลี้ยวรถออกเนี่ยออกเนี่ยอ้อมทางนี้ครับเนี่ย อยู่ซ้ายน้องบัง
ไม่เห็นเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่เห็นเลยครับคิดว่ารถตกหลุมนี่ก็
เด็กเขานั่งอยู่ข้างรถเราเหรอ เขานั่ง เด็กเด็กนั่งอยู่ตรงไหนแล้ว
แล้วเด็กอยู่ยังไงแล้วคุณไปทับได้ยังไง โอ้โห นางบุญธรรมค่ะย่าของเด็กนะคะ
บอกว่าพาหลานมารับพ่อของเขาเพราะว่าเกิดมาไม่เคยเจอหน้ากันเลยพ่อลูกอะค่ะ
พ่อไม่เคยได้อุ้มลูกเพราะว่ามีโทษติดคุก
หลังจากที่ภรรยาคลอดลูกได้แค่เดือนหนึ่ง
วันนี้พ่อได้รับอภัยโทษก็เลยพาลูกอะ
ให้ไปเจอหน้าพ่อหลังจากพ่อออกมาจากเรือนจำ
แต่คุณย่าเนี่ยนะคะ คุณย่าบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ย
ปล่อยให้เด็กนั่งอยู่กับลุงคือหลบแดดกันอยู่ในลานจอดรถนะคะ
ก็คืออยู่หน้ารถกระบะคันที่มาทับ

แล้วช่วงเกิดเหตุเนี่ยลุงลุกเดินไปหยิบไส้กรอกที่อยู่ในรถให้กับเด็ก

ที่รถกระบะเนี่ยค่ะคนขับติดเครื่อง

แล้วก็ขับแบบถอยหลังเดินหน้าเนี่ย
ทับเด็กเลยค่ะ ไม่มีครับ ผมเดินไปเอาไปนี่เอาเอาจะเอาที่ไม่หลานกินเนี่ย จะอ๋อโอเค ขณะนั้น เด็กนั่งเล่นอยู่ตรงนั้นนี่ ก็ตัวเขากับตอนรถทับเราอยู่ในรถที่รถดำนี้หรือไปอยู่ข้างใน อยู่นี่เลยใช่ไหม เราอยู่ที่รถเราใช่ไหม เรากำลังจะเอา ครับ อยู่นี่ครับ ครับ ครับ
อืมเบื้องต้นนะคะ

ข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิต

โชคร้ายจริงหนู